ทุกผู้ชมครับที่จันทบุรีนะครับพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพิ่มยี่สิบเก้ารายนะครับ
เป็นคนไทยสิบนะฮะแล้วก็กัมพูชาสิบเก้า รวมมีผู้ติดเชื้อสะสมที่จันทบุรีตอนนี้สี่สิบสี่รายนะครับ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งหมดมีความเชื่อมโยงสัมผัสกลุ่มเสี่ยงจากบ่อนพนันนะครับ
หมู่บ้านหลังวัดเกาะขวางตำบลเกาะขวางอำเภอเมือง
บ้านพักในหมู่บ้านศิลาพรสองตะบนเกาะขวาง
แล้วก็ตลาดนัดเนินสูงอำเภอท่าใหม่
ผู้ราชการจังหวัดจันทบุรีนายสุธีทองแย้ม
ขอความร่วมมือกลุ่มเสี่ยงสูงที่ไปเล่นในบ่อนพนันที่หนองศรีงากับเนินสูง
ซึ่งคาดว่ามีกว่าห้าร้อยคน
ขอให้กักตัวนะฮะแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบคัดกรองโรคนะครับ
ป้องกันการแพร่ระบาดต่อไปในพื้นที่ของจังหวัดครับ